คนเท่าคนแก่คนชะลาอยู่ในบ้าน

ถ้าท่านมีอาการหลงลืม

อย่าปล่อยให้ท่านออกไปไหนคนเดียวโดยเด็ดขาด

ถ้านับจนถึงตีสามของวันนี้แล้วแปดวันนะคุณผู้ชม
แต่แปดวันนี้ทุกคนก็ตามหากัน
จนมีคนไปเจอร่องรอยอะไรบางอย่างคลานไปในท่อระบายน้ำ
มุดดูปรากฏว่าคุณตาอยู่ในท่อแล้วยังรอดชีวิตอยู่
การช่วยออกมามันยากลำบากเหลือเกินเพราะท่อมันเล็กนิดเดียว

นั้น

ลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็นไหมลุงกะซู่พร้อมโอ้โหเห็
คุณตาอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะตอนสายเมื่อวานนะฮะที่หมู่บ้านห้วยลึกตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานู่นแหละครับคุณตาชื่อว่าคุณตามาสุขังอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว นะจุดเกิดเหตุมันเป็นท่อระบายน้ำไอ้ท่อเนี้ยมันเป็นท่อขนานไปกับถนนสายแม่ต่ำแม่ใจห่างจากถนนเนี่ยสักประมาณสิบเมตรได้คือท่อเนี่ยมันลักษณะคือมันมันลึก
ลงไปในหลุมอีกอะแล้วมันมีหญ้ามีดินปกคลุมเต็มไปหมดนะฮะคือชาวบ้านเนี่ยที่เขาไปช่วยค้นหาเนี่ยเขาไปเจอคุณตาชื่อว่าคุณฟองคำเขาบอกว่า คือ ตอนตีสามของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาเนี่ยหายออกจากบ้านไปนะฮะเขาอยู่กับลูกหลานแต่ครอบครัวเข้าใจว่าคุณตาเนี่ยเดินออกไปตามไร่ตามนาปกติ ก็เลยไม่ได้เดินออกไปตามหาตอนนั้น นะพอแปดโมงของวันที่สิบสี่นะฮะครอบครัวเห็นว่าเอ๊ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่ตีสามเอ๊ะทำไมตายังไม่กลับบ้านก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอะระดมชาวบ้านสี่สิบคนช่วยกันค้นหา ทั้งกลางวันกลางคืนเรื่อยมาตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็ไม่เจอ แต่แต่ข้อมูลที่ได้คือคุณตาเป็นคนชอบดื่มสุรา อ่ามี โรคประจำตัวแล้วก็อาจจะเมาด้วยและที่สำคัญเป็นโรคชราก็มีอาการหลงหลงลืมลืมเดินไปอืม ค่ะ อืม นั่นไปนี่ และอาจจะจำทางกลับบ้านไม่ได้นะครับต่อมาครอบครัวก็ครับ

เนี่ยพอคุณตาไปนอนอยู่บนถนนแล้วก็มีคนเนี่ยขับรถไปเจอก็เลยไปอุ้มคุณตาเนี่ยเอามานอนอยู่ข้างทางเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะรถจะทับ
นะฮะ อันนี้คือภาพที่เราได้เบาะแสมาตอนแรกนี่เดินไปเดินไปเดินไปแกก็เดินอันตี
ตีสี่นะคุณผู้ชมโอเคเดินไปเรื่อยกระเพกกระเพกไปเรื่อย
คือเดชะบุญว่าตอนนี้ไม่มีรถขับผ่านมานะฮะ
ถนนมันโล่งมากเลยครับนะฮะเนี่ยแล้วก็มีคนเดี๋ยวจะมีภาพว่า
คนเอาเอาคุณตาเนี่ยอุ้มไปนอนอยู่ข้างทางเพราะเกรงว่ารถจะทับไปนะฮะ
จนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะไปเจอจอบที่เราเห็นคุณตาถือในภาพนี้
นะฮะมันอยู่ห่างจากจุดนี้นะฮะคืออันนี้มันเป็นจุดที่คนขับรถรับส่งเบเกอรี่เนี่ย
เจอคุณตานอนข้างทางก่อนนะฮะก็เลยเอาเบาะแสทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ภาพวงจรปิดทั้งจอบที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยเอามาเป็นเบาะแสแล้วก็กระจายกำลังกันค้นหาคุณตาต่อ
จนกระทั่งเช้าของเมื่อวานยี่สิบกุมภาพันธ์นะฮะชาวบ้านที่ออกค้นหา
เขาเดินไปตรงท่อระบายน้ำเขาเห็นว่าเอ๊ะถ้ามันมันมีร่องรอยคล้ายกับอะไรบางอย่างคลานเข้าไปในท่อ
เขาแล้วดูภาพเนี้ยมันดูสิเข้าไปยังไงอันนี้คือปากท่อเป็นแบบนี้นะ
แต่มันมีรอยอะไรบางอย่างว่าคลานมาในท่อ
ชาวบ้านก็เลยพยายามมุดไปดูปรากฏว่าเฮ้ยเป็นรอยเท้าคน
มันมีรอยมือคนอยู่ข้างใน
แต่ดินที่ปากท่อมันเยอะมากแล้วมันเหลือแค่ประมาณสามสิบเซนได้
พอมองเข้าไปเฮ้ยมีคนนอนขดอยู่คุณตาแน่
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านเอารถแบ็คโฮลมาขุดหน่อยมาขุดหน่อย
ขุดเข้าไปไปเจอคุณตาจริงจริงนะฮะมันไปสุดตรงรอยต่อของท่อที่เป็นโพรงเนี่ย
สามารถมองเห็นเข้าไปข้างในได้
คุณตาเขาอยู่ข้างในคุณผู้ชม
แต่ประเด็นคือคุณตามุดไปยังไงเนอะ

เพราะข้างในมันแคบเพราะมันมีดินทับถมอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
แล้วแนวท่อเนี่ยมันมีความยาวตั้งเจ็ดสิบแปดสิบเมตร
จากจุดที่คุณตามุดลงไปกับจุดที่พบเนี่ยมันห่างกันอีกสามสิบเมตร

เนี่ยจำลอง ให้ได้เห็น ภาพกันชัดๆ ค่ะ ถึงจะเจอกัน ต้อง รื้อต้อง รื้อนะฮะรื้อกันเลยว่างั้น เชียว
นะฮะพอขุดออกมาแล้วก็ค่อยค่อยลากตัวคุณตาออกมาโอ้โห
ค่อยลากออกมาอย่างที่เห็นภาพไปคลิปแรกเมื่อกี้นะฮะ
แกก็อิดโรยแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยแปดวันนะฮะ

กางเกงคือหลุดออกไปแล้วคุณตาแบบไม่มีกางเกงแล้วนะครับมันหลุดไปเลย
แล้วที่สำคัญแกพูดไม่ได้ทำได้เพียงแค่
ยิ้มได้เล็กน้อยตอบรับเสียงของชาวบ้านเท่านั้น
แต่ว่าโชคดีแกยังยิ้มได้นะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายกัญญาครับผู้ใหญ่บ้านห้วยลึกเขาบอกว่าเขาเป็นหลานของคุณตาเอง
จากการหลังจากพบตัวเสร็จครอบครัวดีใจมากนะฮะ
นำส่งโรงพยาบาลครับตอนนี้คุณตาแข็งแรงแล้วก็อาการปลอดภัยแล้ว
ไปฟังเสียงของคุณกัญญานะครับ

ในสภาพเป็นไงบ้างฮะใส่เสื้อผ้าไหม

เขาอาจจะ กระเสียกระสนเข้าไปตะเกียกตะกายเข้าไป
ภาคว่าเป็น ดินโคลนเปี้ยนหมด

ปฐมพยาบาลครั้งแรกก็แกก็ยกยกออกจากพื้นที่ที่แกนอนอยู่เนี่ย
มันยังเป็นรูปรูปแต่นอนตัวงออยู่เลย นอนตัวงอแต่เรี่ยวแรงเนี่ยไม่มีละแต่อาการยังยิ้มได้ แกคงไปหลบแดดนะพี่เบิร์ตนะ อากาศมันคงร้อนอะนะ คงมุดไปหา
ที่นอนหลบแดดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะแต่โชคดีแกยังคงยิ้มได้ถึงแม้จะพูดไม่ได้ก็ตาม แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ครับคุณผู้ชมใครที่มี
สูงอายุอาการหลงลืมเป็นโรคชะลาแบบนี้ดูแลท่านให้ดี
นะฮะท่านออกไปจากบ้านคุณต้องเดินตามแล้ว
อย่าปล่อยให้ท่านเดินหายไปแล้วก็มาหาตอนสว่างเดี๋ยวจะหาไม่เจอกัน
นี่ฮะเป็นภาพแบบโอ้ประทับใจนะแต่เสื้อผ้าไม่มีแล้วนะ

ข่าวเคราะห์ถึงคาดไม่ถึงคาดนี่ข่าวสามข่าวนี้

ก็ยัง อยู่ดีนะคะแล้วก็รู้สึกตัวด้วย นะคะ อืมใช่ครับ

แล้วก็แสดงความยินดีกับครอบครัวด้วยนะคะ